เมื่อวานนี้ค่ะดิฉันก็บุกไปหาคุณเพชรกรุณพลพี่เพชรของดิฉันเนี่ยแหละค่ะ
เรื่องราวมันเป็นยังไงซึ่งก็ต้องบอกว่าพี่เพชรเนี่ยเป็นคนโพสต์นะคะ
เริ่มต้นเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องระคังที่ดัง
บกวนนะคะผู้อยู่อาศัยจริงแล้วก็คือแค่สองคนเท่านั้น

มันไม่ยุติธรรมที่กลายเป็นว่าคนทั้ง ห้าร้อยห้าสิบหก ห้อง
ที่อยู่อาศัยเนี่ยโดนด่ากันทั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงแล้วเสียงมันดังจริงหรือเปล่า
ไปฟังพี่เพชรเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐกันเลยค่ะ

สิบเจ็ดแล้วได้ยินเสียงระคังไหมคะ
ไม่ได้ยินเลยนอกจากต้องเดินออกมานอกห้อง
คือเคยได้ยินตอนที่รถตู้มารับไปทำงาน
ตอนตีสามตีสี่อย่างนี้ก็จะได้ยินเสียงแก๊งแก๊
คือมาไกลไม่ได้สร้างความลำบากในการนอนเลย
ถ้าเปิดหน้าต่างนอนแล้วตอนพระท่านตีละครั้งเนี่ย
ได้ยินได้ยินแน่แต่ได้ยินดังขนาดไหนเนี่ย

แต่ถ้าปิดประตูแล้วเปิดแอร์

เพราะว่าระบบการออกแบบของคอนโดนี้

ไม่รู้เพราะว่าคนทั้งห้าร้อยห้าสิบหกห้อง
มีอยู่ห้องหรือสองห้องที่ไปรบกวน
แต่แต่ห้าร้อยกว่าห้องไม่ได้รู้สึก

มีแค่ไอ้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่รู้สึก

ดันไปสร้างเรื่องทำให้คน

ลุมด่าคนทั้งหมดในคอนโด

ก็มีดาราหลายท่านที่อยู่นะคะที่คอนโดนี้นะคะ

มาริกาก็เมื่อวานก็พากันโพสต์หมดเลย

มีพี่พีเคก็อยู่ด้วยนะคะ คุณหยาดทิพย์ราชปา
แล้วก็รวมไปถึงลูกบ้านอีกห้าร้อยห้าสิบหก

ซึ่งในวันเสาร์เนี่ยค่ะที่จะถึงนี้ก็จะ
กรรมการกรรมการคอนโดนะคะ

หลายคนถามนะคะว่าสองคนนั้นคือใคร
จริงแล้วพี่เพชรนะคะรวมไปถึงคนอื่นก็ยังไม่ทราบ

ว่าเป็นไงกันบ้างก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ

เรื่องนี้เมื่อเช้าถ้าติดตามข่าวเช้าไทยรัฐของเรานะคะ
วมไปถึงท่านผอเขตก็ออกมาชี้แจง
ก็ออกไปขอโทษขอโพยทางวัดเรียบร้อย
เชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะจบได้ด้วยดีนะคะ

ก็ศาสนาพุทธเราก็สอนกันอยู่แล้วนะคะ